รอพิสูจน์เหมือนกันค่ะต้องมีการตรวจสอบแท้งน้ำในวัดอะ
ที่วัดหนองเข้อะ ใช่ เมื่อวานนี้ใช่ไหม
ทางท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเวลาพระไปใช้น้ำในแท้งน้ำนี้
คนที่ไปวัดไปใช้น้ำในแท้งน้ำนี้เอามาดื่มเอามาแปลงฟันเอามาอาบน้ำด้วยนะ
โอ้โห ผดขึ้นตุ่มขึ้นทั้งตัวเอามาดมเนี่ยกลิ่นสารเคมีเหมือนยาฆ่าย่ายาฆ่าแมลง
คาดว่าคนร้ายเอาสารเคมีไปใส่ไว้ในแท้งน้ำในวัดหวังจะฆ่าพระทั้งวัด
แท้งอะ ใส่หมดเลย ใช่มีอยู่สามแท้งเนี้ย
ก็เลยนำน้ำบางส่วนส่งไปตรวจสอบนะคะว่ามีสารเคมีจริงหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบทีมข่าวของเราก็ไป
คุณนฤทธิบุญนิ่มไปที่วัดหนองเข้ตำบลไผ่เขียวอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีอีกรอบหนึ่ง
ก่อนหน้านี้ไปมาแล้วเมื่อวานที่เราให้ดูภาพไปดมเอาน้ำมาลูบตัวอยู่นะ
ไปอีกรอบไปสำรวจแท้งน้ำของวัดที่พระครูพิสารอุทัยกิจเจ้าอาวาสวัดหนองเข้
เก็บตัวอย่างของน้ำที่มีปัญหาเอาไว้จากการสำรวจนะคะ
ฝาแท้งน้ำมันเปิดได้แบบง่ายเลยอะเปิดจากด้านบน
พอดูด้วยตาผิวน้ำในแท้งมีเศษผงสีขาวค่ะ
แล้วก็ลอยเต็มเลยอยู่ในแท้งนะครับทีมข่าวก็เก็บตัวอย่างน้ำมาใส่ขวดดู
มีการตกตะกอนสีขาวนี่ค่ะที่ก้นขวดมีตะกอนแบบนี้
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับพระครูพิสารอุทัยกิจท่านเจ้าอาวาสวัดหนองเข้อีกรอบ ครับ
ท่านก็บอกว่าเดิมทีเนี่ยทางวัดรู้เรื่องว่ามียาค่าย่าผสมอยู่ในน้ำตั้งแต่แปดตุลาคมที่ผ่านมาแล้ว
ว่าผู้ไม่หวังดีนำยาค่าย่ามาใส่ในแท้งน้ำช่วงกลางคืน
ดังนั้นตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยทางวัดก็เลยไปแจ้งไปแจ้งที่อำเภอ
แจ้งศูนย์ดำรงธรรมประจำจังหวัดว่าให้มาช่วยตรวจสอบให้หน่อย
แต่ยังไม่มีข้อสรุปเลยอะค่ะว่าน้ำในแท้งน้ำภายในวัดมีสารเคมีอะไรผสมอยู่หรือเปล่า
จะได้เร่งรัดให้เจ้าหน้าที่มาสรุปให้หน่อย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นท่านเจ้าอาวาสบอกว่ามั่นใจว่าเป็นฝีมือของผู้ที่มีอำนาจในชุมชน
แต่พูดไม่ได้ทั้งหมดเพราะว่าต้องรอผลตรวจน้ำก่อน
รู้ผล ห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ
เป็นของธรรมชาติใช่มันเป็นธรรมชาติของน้ำบาดานชั้นหิน
ถ้าใครเคยเจาะบาดันจะเห็นค่าคือเรื่องปกติแต่มันจะใส
แต่แน่นอนแหละว่ามีต้องปนเปื้อนแน่นอน

คาดว่าน่าจะมากลางคืนคือกลางวันเขาไม่มาหรอกโยม
เพราะกลางวันมันโล่งโจ้งแล้วก็อย่างคือวัดเนี่ยไม่มีกลางคืนไม่มีรั้วไม่มีอะไร
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็คิดว่าเอ๊ะใครมันจะกล้าทำขนาดนั้น
ก็เลยไม่ได้ติดกล้องวงจรติดไฟในในสมัยนั้นจะอยู่
ตอนนี้ก็คือหลังจากที่เกิดเรื่องเราก็ติดไฟแสงสว่างก่อน

อืม ทีมข่าวของเราก็เลยนำน้ำในแท้งน้ำของวัดน่ะนะคะ

ที่ร้านขายปุ๋ยขายยาปราบศัตรูพืชใกล้ใกล้กับหมู่บ้านอะนะ
เจ้าของร้านบอกว่าโอ้โห พอดมเนี่ยนะ
มันก็อธิบายไม่ได้หรอกว่ามียาค่าย่ามีสารเคมีอะไรอยู่หรือเปล่า

แต่ตะกอนใส ที่อยู่ในน้ำมันน่าจะเป็นเศษหินเศษตะกอนที่วัดสูบน้ำบาดานมาเก็บเอาไว้ในแท้งมากกว่า
คือดูแล้วเนี่ยถ้าเป็นยาค่าย่าจริงมันจะไม่เป็นตะกอนแบบนี้ค่ะ
คนขายเขาบอกนะแต่จะละลายเป็นน้ำสีเข้มแล้วกลิ่นมันจะแรงกว่านี้
แต่เป็นการตั้งข้อสังเกตเบื้องต้น
แล้วก็ทางเจ้าของร้านที่เขาขายยาปราบศัตรูพืชอะไรแบบนี้
เขาบอกว่าก็ไม่เคยมีคนแปลกหน้ามาซื้อยาค่าย่ายาฆ่าแมลงอะไรที่ร้านนะ
มีแต่ลูกค้าประจำมาซื้อเวลาปกติ
ไม่ได้มาซื้อตอนแบบกลางค่ำกลางคืนยามวิการอะไรเลย
เป็นผง เป็นผงนี่ไม่แน่ใจนะครับ
มากไม่ค่อยส่วนมากจะใช้อย่างน้ำครับถ้าทางเกษตรครับ

กลิ่นรู้เลยครับว่ามีกลิ่น

ถ้าโดนยาฆ่าแมลงน่าจะคลื่นไส้อาเจียนพวกนี้

ส่วนมากยาพวกนี้จะออกอาการประมาณนี้ครับ
พวกนี้ยาฆ่าหญ้าโดนผิวหนังก็ถ้าไม่เป็นแผลจะไม่เป็นไรครับ อืมมันจะปวดแสบปวดร้อน ไม่ไม่ไม่เหมือน
ยาฆ่าแมลง ถ้ายาฆ่าแมลงอาจจะโดนร้อนๆนะครับ คือท่านเจ้าวาดวัด

รอผลการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ ใช่ค่ะ
แต่ก็รู้สึกติดใจสงสัยเกี่ยวกับผู้ที่มีปัญหากับทางวัด
ผู้มีอิทธิพลหรือว่าคนในชุมชนเนี่ยนะฮะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลองไปถามคนในชุมชนหน่อยนะครับ
วันนี้ได้คุยกับนายสุวัสดิ์
คเม่นเขตการนะฮะอายุสี่สิบห้าปี
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองตำบลหนองเข้
ผู้ใหญ่สุวัสดิ์บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าเพิ่งรู้ข่าวเมื่อวานนี้
ว่ามีคนลอบวางยาในแท้งน้ำของวัดหนองเข้

แต่ยืนยันว่าพวกเขาและชาวบ้านไม่มีใครคิดทำแบบนี้นะครับ

เอาสารเคมีเอายาค่าย่าไปใส่ถังน้ำวัดแน่นอน
รับว่าตัวเขากับชาวบ้านบางคนเคยมีปัญหากับวัด
ซึ่งมีมาตั้งแต่ปีห้าเก้าตั้งแต่ที่เจ้าอาวาสวัดถูกจับเรื่องไม้
แต่หลังจากนั้นไม่เคยเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรกับวัดนี้อีก
แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกับเจ้าอาวาสด้วย
ส่วนข่าวที่มีออกมาก่อนหน้านี้ว่ามีกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
ไม่พอใจเรื่องการจัดการเงินของวัดของเจ้าอาวาส
ทางผู้ใหญ่สุวัสดิ์ขอชี้แจงนะครับบอกว่าหลังจากที่เปลี่ยนมาเป็นเจ้าวาดวัดรูปนี้
คณะกรรมการวัดซึ่งเมื่อก่อนมีห้าคนแล้วก็มีส่วนในการดูแลและบริหารวัด
แต่ปัจจุบันมีเพียงเจ้าวาดแล้วก็ผู้ช่วยเจ้าวาดเป็นคนดูแลเท่านั้น
ชาวบ้านก็ไม่ได้มีปัญหานะ ไม่ได้บอกว่าไม่พอใจยืนยันว่าไม่รู้จริงว่าใครเป็นคนทำ
แล้วที่เจ้าวาดวัดบอกว่ามีคนเอาสารพิษไปใส่แท้งน้ำยังไงเนี่ยขอให้รอให้พิสูจน์ให้ชัดก่อนว่า
มันเป็นสารพิษหรือมันเป็นยาฆ่าย่าจริงหรือไม่
มีครับไม่มีความคิดที่จะทำเรื่องเรื่องแบบนี้ไม่มีการคิดจะทำแน่นอนนะครับ
เรื่องผมรู้นิสัยหมดในหมู่บ้าน คนในหมู่บ้านผมดูแลผมรู้ว่าใครเป็นยังไง นะครับ
แล้วถ้าผู้ใหญ่บ้านยืนยันว่ามันไม่มีจริงเนี่ยแล้วไอ้พวกสารพวกเนี้ยเขาจะเอามาเขาจะมาเทเองหรือว่าคนนอก
อันนี้ผมก็ไม่ทราบครับต้องรอนะครับรอให้ทางกฎหมายทางตำรวจเขาสืบนะครับสืบหาพยานสืบหาข้อเท็จจริง
อันนี้ผมขอปิดนะครับขอขอไม่พูดนะครับเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่า เขาจะทำหรือใครทำผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าอาจจะมีมือที่สามก็ได้
เราได้ไปคุยกับพ่อของผู้ใหญ่สุวัฒน์นะฮะชื่อว่านายสายันนะครับตอนนี้เป็นคณะกรรมการของวัดด้วยนะบอกว่าไม่รู้จริงๆว่าใครเอาสารเคมีไปใส่ในแท้งน้ำ
แต่ว่า ตัวเองกับคณะกรรมการวัดอีกสี่คนไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเจ้าอาวาสแล้วก็ให้สิทธิ์เจ้าอาวาสทุกอย่างในการบริหารจัดการวัดเพราะฉะนั้นไม่ได้มีปัญหากันนะครับ

อืมตำรวจลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
พลตำรวจรีพันเทพถึงทรัพย์ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุทัยธานี
นำตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปที่วัดหนองเข้
ไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสไปคุยกับนางพวงเพชรภูลเกิด

พวงเพชรคนนี้เขาบอกว่าเขาเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำของวัด
อาบน้ำเสร็จตุ่มขึ้นเต็มตัวโอ้โหแพ้อย่างรุนแรงมาก
ต้องส่งโรงพยาบาลนะคะไปโรงพยาบาลอำเภอสว่างอารมณ์
หลังเกิดเหตุวัดก็นำกล้องวงจรปิดไปติดเอาไว้ที่ถังน้ำ
ตัดระบบน้ำในถังแล้วก็นำน้ำที่สูบขึ้นมาใส่ถังใบใหม่
มาดมเอามาเนี่ยมาเก็บตัวอย่างเอาไว้

นี่ล้างหน้าด้วยรูปหน้าด้วย
ท่านบอกว่ามันไม่มีกลิ่นแรงท่านก็เลยลองล้างหน้าให้ดู
ไงนี่อืมเมื่อกี้กุ๊กปากด้วยป่ะ

ฝาถังมันเปิดได้เพราะว่าเราก็ไม่ได้ล็อกอะไรมากมาย
มันมีแบบที่แล้ว
อย่าให้โดนดวงตานะดูเพราะว่าเดี๋ยวมันอ่อน เอา
ท่านผู้การเสียสละแล้วโยมนักข่าวคนไหน

ทีนี้ก็เลยต้องรอผลตรวจค่ะคือตอนนี้ทาง
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นครสวรรค์ ตรวจให้อยู่
พฤศจิกายนรู้นะคะว่าน้ำ
มีสารเคมีปนเปื้อนอยู่จริงหรือเปล่านะคะ
แต่มีชาวบ้านที่เขาใช้ช่วงแรกใช่ไหม

แต่วันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะไม่มีจริงหรือมันจะเจือจาง
หรือมันจะเป็นยังไงก็ต้องรอนะครับท่านผู้ชมครับ